คุณผู้ชมค่ะช่วงออกพรรษาแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชาวพี่น้องภาคอีสานนิยมทำกันนั่นก็คือเรื่องของการจุดประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟ
หนุ่มอุดรคนหนึ่งค่ะก็ไปซื้อประทัดและดอกไม้ไฟมาจุดนะคะปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ
นิ้วอะค่ะหวิดขาดเลยนะเนี่ยนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ ไม่ขาดแต่ก็เวอะหวะขนาดนี้นะคือคือต้องบอกว่าเละก็ได้นะ
เป็นหนุ่มชาวบ้านบ้านโนนทองหลางจังหวัดอุดรธานีนะคะผู้ชายคนนี้ไปซื้อประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟที่ร้านในตลาดเมื่อสักครู่แหละที่บ้านดุงกลับมาเล่นที่บ้านด้วยการจุดแล้วก็โยนไง
แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นพอโยนไปแล้วปรากฏว่ามันไปถูกเข้ากับเสาไฟก็เลยทำให้ประทัดลูกบอลเนี่ยกระเด็นกลับมาที่ตัวเองวิธีการคือใช้มือปัดออกไปใช้มือตัวเองปัดออกไปแล้วจังหวะที่ใช้มือปัดเนี่ยประทัดมันเกิดระเบิดพอดีทำให้ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะมือซ้ายทั้งมือเลยนะคะมีแผลฉีกขาดรุนแรงแบบนี้นะคะ นิ้วนางหลุดนะคะกระดูกแตกนะคะนิ้วชี้นิ้วกลางโอ้หวาดเสียว
มือปลายนิ้วมือมีสีดำชาวบ้านเห็นแบบนี้รีบนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลชุมชนบ้านดุงทันทีนะคะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่เราฝากมาเตือนกันในช่วงออกพรรษาแบบนี้วันนี้ใช่ไหม ออก พรรษา นะคะ ช่วงออกพรรษาเนี่ยจะมีการเล่นประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้พิการทุกปใช่ ครับวันนี้วันนี้ อืมีตอนนี้เนี่ยเขามีโครงการรณรงค์งดเล่นงดขายประทัดเกิดขึ้นแล้วเพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่
จังหวัดภาคอีสานค่ะ ไม่ใช่ทุกร้านจะขายได้นะครับเรื่องของประทัดดอกไม้ไฟท่านต้องไปขออนุญาตและมีใบอนุญาตในการขายนะฮะ ใช ตาม่ ภาพที่เห็นมือก็ไม่น่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะมันเละมากเลยนะครับ หวาดเสียว มากนะค่ะ